ข้อเรียกร้องเรายังเหมือนเดิม หนึ่งคือขับไล่รัฐบาลประยุทธ์
สองคือร่างรัฐธรรมนูญใหม่ และก็สามคือปฏิรูปสถาบันกษัตริย์
ในวันนี้ประยุทธ์จันทร์โอชา ได้แถลงผ่านทีวีเมื่อทุ่ม
เรามาชุมนุมตั้งแต่เวลาเย็นจนถึงสองทุ่มของทุกวัน
แต่วันนี้เราจะต้องชุมนุมยาวกว่าเดิม
และมีตำรวจมาตั้งแนวป้องกันพวกเรา
ดังนั้นถ้าราษฎรจะถอย เรามีเงื่อนไขแค่สองข้อ
เราจะถอยหนึ่งเก้าเมื่อประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากตำแหน่ง
ส่วนข้อสองนั้นต้องยุติการดำเนินคดีกับเพื่อนๆของเราและประชาชนทุกคน
ดังนั้นวันนี้เราจึงมีหนังสือ มาถึงประยุทธ์จันทร์โอชา
ถึงสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีทำเนียบรัฐบาล
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องขอลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เรียนประชาชน ตามที่ข้าพเจ้าประยุทธ์จันทร์โอชาได้ใช้อำนาจบาตรใหญ่
ซื้อสิทธิ์ขายเสียงบังคับขู่เข็นร่างรัฐธรรมนูญโจร
ต่อรองผลประโยชน์และตำแหน่งหน้าที่ และใช้สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นข้ออ้าง
เพื่อให้ได้มาซึ่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้น
เพื่อเป็นการรักษาซึ่งเกียรติยศของตระกูล
เกียรติยศของตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

และแสดงถึงความเคารพต่อประชาชน

ข้าพเจ้า นายประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี

ตู่

ออกไป

นี่ก็เป็นตัวแทนนะฮะของกลุ่มราษฎรหกสามที่มา แสดงข้อเรียกร้องนะครับ
เท่าที่ฟังก็เชื่อว่าท่านผู้ชมคงได้ฟังพร้อมกันเนี่ยนะครับ

ก็คือเขาก็ยืนยันข้อเรียกร้องเดิมที่มีอยู่สามข้อนะครับ
ก็คือพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกจากตำแหน่งนายรัฐมนตรีนะครับ
ต้องร่างรัฐธรรมนูลใหม่นะฮะ

ไม่ใช่แก้ไขนะฮะต้องร่างรัฐธรรมนูลใหม่
แล้วก็สามเรื่องการปฏิรูปสถาบันพร้อมกับนำหนังสือลาออกจากตำแหน่งนายกของพลเอกประยุทธ์
เอามาอ่านแล้วก็เอามาแสดงตรงนี้นะครับ
ส่วนการจะยุติการชุมนุมในวันนี้เนี่ย เมื่อสักครู่นี้ตัวแทนผู้ชุมนุมที่มาคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วก็พูดผ่านโทรโข่งตรงนี้บอกว่า
มีเงื่อนไขสองข้อ ถ้าจะถอยในวันนี้นะฮะ
ถ้าจะถอยคนละก้าวเหมือนอย่างที่ท่านนายกได้ออกทีวีภูเมื่อช่วงค่ำนะครับ
ก็คือพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกทันทีนะครับข้อหนึ่งนะฮะ
อีกข้อหนึ่งก็คือต้องยุติการดำเนินคดี กับผู้ชุมนุมที่ถูกดำเนินคดีในช่วงเวลาของการชุมนุมที่ผ่านมา
แต่ตำรวจจะว่ายังไงเนี่ยต้องรอฟังอีกทีนึงนะ ใช่ค่ะ
ส่วนเจ้าหน้าที่ที่ยืนอยู่บริเวณดังกล่าวนะคะที่เป็นตัวแทนของเจ้าหน้าที่มีการเจรจากับมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ตลอดนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกอธวิทย์สายสืบค่ะ ครับ
ก็เป็นรองผู้บังคับการตำรวจนครบันหนึ่งนะคะ
ก็จะเป็นคนที่คอยเจรจากับแก่นนำของมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่สิบสามที่ผ่านมาก็เป็นคนที่เจรจากับแกนนำก็คือนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วนะคะ
ครับก็จะยืนอยู่ข้างข้างตรงนั้นที่เราได้ยินแต่ชื่อเล่นเมื่อสักครู่นะคะครับนี่ค่ะ
ก็ได้มีการอ่านข้อเรียกร้องของทางมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุม
แล้วก็แสดงให้เห็นนะคะว่าสิ่งที่เขียนเอาไว้ในไวนิลที่มีการอ่านไปเมื่อสักครู่นี้มีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะคะ ครับ
แต่ว่าถ้าฟังจากข้อเรียกร้อง สามข้อหลักที่เขายังคงยืนยันเหมือนเดิม
นี่ต้องเป็นการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์ แล้วก็รัฐบาลรวมทั้งรัฐสภาแล้วล่ะนะฮะ
แต่ข้อเรียกร้องสองข้อสำหรับการยุติการชุมนุมที่ ตรงจุดตรงนี้ฮะแยกพนิชยการก่อนถึงทำเนียบรัฐบาลเนี่ย
โอ้โหวันนี้เนี่ยข้อเรียกร้องตรงนี้จะจะมีการตอบสนองได้หรือไม่อย่างไรเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าหนึ่งก็คือพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกทันที
กับสองต้องยุติการดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมที่ถูกดำเนินคดีไปตรงนี้แหละฮะ
ซึ่งข้อเรียกร้องที่ว่านี้นะคะมวลชนก็ได้มีการประกาศไปตลอดทาง
ตั้งแต่ที่แยกอุรุพงศ์แล้วนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศสดกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ

แล้วทีนี้ข้อเรียกร้องของเรา จะไปไกลยิ่งกว่ารัฐบาล พี่น้องคะ พี่น้อง วันนี้จุดประสงค์ของเราใน
การที่เราต้องการจะเดินมาทำเนียบรัฐ
บาลสำลิดผลแล้ว เหนือไปกว่านั้นพี่น้อง
เหนือไปกว่านั้น เราได้ยื่นหนังสือ ให้ประยุทธ์จันทร์โอชาลาออก และวันนี้ได้มีคน

ได้มีการประกาศผ่านโทรโขงนะคะ

ว่าเขาจะส่งหนังสือลาออกนี้ให้ถึงมือประยุทธ์จันทร์โอชา

เพราะฉะนั้นหมายความ
ว่าหากภายในสามวัน

ประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่ลาออก
ได้เจอกับราษฎรอีกแน่นอน

เรื่องรวมทั้งพี่ๆตำรวจ
รวมทั้งเลขาธิการนายก
ได้มาเป็นสักขีพยานว่า
ณวันนี้ราษฎรไม่ต้องการประยุทธ์จัน

และต้องการให้ประยุทธ์ลาออก
ให้มันพูดหน่อย

บอกว่าจะเอาไปส่งให้พลเอกประยุทธ์ ผู้ชุมนุม
บอกว่า ภายในสามวันหากพลเอกประยุทธ์
ไม่ลาออกจากตำแหน่งนายก ก็จะกลับมาหรือว่าจะได้เจอกับ
รัศดรอีกเนี่ยก็ต้องรอดู นะฮะ ค่ะหวังว่าเดี๋ยวได้เจอกัน
ลักษณะแบบนี้นะคะดังนั้นภาพบรรยากาศณขณะนี้นะคะ
ก็ดูเหมือนว่ามวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมก็จะถือว่าพึงพอใจ
สำหรับเป้าประสงค์ในวันนี้ที่จะมีการยื่นหนังสือ
เพื่อให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นี่นะคะครับ
ตอนแรกบอกว่าจะต้องทันทีภายในวันนี้
แต่จากการเจรจาเบื้องต้นน่าจะสามารถผ่อนคลายคลี่คลายลงมาได้ในระดับหนึ่ง
วลชนกลุ่มผู้ชุมนุมก็เลยบอกว่าให้เวลาสามวัน
สามวันฮะวันนี้ ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะคุณเขียนมาสอน
ค่ะ สามวันนี่ก็ พรุ่งนี้ยี่สิบสองวันศุกร์ยี่สิบสาม
วันเสาร์ยี่สิบสี่ตุลาคม เมื่อช่วงค่ำ
พลเอกประยุทธ์นายรัฐมนตรีเพิ่งแถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะฮะ
ใช่ค่ะก็หลักก็คืออยากจะให้ถอยคนละก้าวนะคะ ครับ
แล้วก็ใช้กระบวนการทางรัฐสภานะคะในการแก้ไขปัญหา
ในการคลี่คลายสถานการณ์ณเวลานี้แล้วก็ขอให้ประชาชนให้ความร่วมมือ
ในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน เตรียมที่จะมีการยกเลิกพรกฉุกเฉินด้วยนะคะ
ครับ สภารัฐสภาจะเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญวันจันทร์หน้านะฮะ
วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับเพื่อที่จะพูดคุยกันเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมือง
ขณะนี้ในเรื่องของการชุมนุม แล้วก็การจะร่างรัฐธรรมนูลใหม่
หรือว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูลก็ตามเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตา
จุดนี้มีการรับมอบหนังสือกันนะครับ นะคะ
ก็น่าจะคล้ายกับคราวก่อนนะคะที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เป็นตัวแทนในการรับมอบหนังสือ จากแกนนำก็คือจากรุ้งปนัสยานะคะ ครับ ครับ